ต้องบอกว่าช่วงนี้งานเข้าดาราเยอะเลย

สาวคนนี้เนี่ยมาพร้อมกับความดังและดราม่าจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถล่มเละอีกแล้วจากหลากหลายประเด็น
ซึ่งเธอได้ออกมาชี้แจงนะคะเป็นประเด็นประเด็นเลย
พอเธอทราบว่ามีดราม่าก็รีบลบทันที
เพราะรู้สึกว่าไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาเหยียดเพศหรือว่าบูลลี่ใดทั้งสิ้น
ต่อไปถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรจะศึกษาข้อมูลให้ดีให้รอบครอบกว่านี้ค่ะ

เนในเงินแฟนหนุ่มนักมวยถูกจับโป๊ะว่าใส่ของกราฟแบรนด์เนม
ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นถึงเจ้าของค่ายเพลงเงินทองก็เยอะแยะทำไมถึงใส่ของก๊อฟ

เพราะมาจากความเคยชินที่ใส่เสื้อผ้าตามตลาดนัด
ชินกับการซื้อเสื้อผ้าที่มันสวยและถูก
แต่ลืมคิดไปว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์

และนับจากนี้เจนี่และทุกคนในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
จะไม่ใส่เสื้อผ้าก๊อปแบรนด์อีกค่ะ

เป็นกระแสด้วยก็คือน้องสี่สาววงบัตเตอร์ไฟ
ค่ายที่เจนนี่ปลูกปั้นมากับมือ
ไปโดนเพจทำเปรียบเทียบผลโหวต

แล้วก็เทผลโหวตให้กับบัตเตอร์ฟลาย
ทำแบบนี้มันคือการประชดประชันเธอและน้องในค่าย
ทำให้โดนบูลลี่โดนวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานา
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเพจดังกล่าว
ตัวเธอเองก็แค่อยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะ

เรื่องนี้ก็คือการตัดสินใจยุติรายการ
เส้นทางสู่บ้านได้หมดถ้าสดชื่นทั้ง
ทั้งที่ผลตอบรับจากแฟนและยอดวิวดีมาก

เพราะเจนนี่ยอมรับเลยว่าโหช่วงนี้โดนหนักมาก
เหนื่อยและอยากพักผ่อนมากขึ้น

ก็เลยอยากให้โฟกัสไปที่เรื่องเรียนนะคะ
และเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้วจริงแล้ว
โดนด่าว่าร้องไห้สร้างภาพเอ๊ะอะร้องไห้ร้องไห้เก่ง
นี่บอกว่าเรื่องนี้มันห้ามไม่ได้จริง

จะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องร้องไห้บ่อย
ชีวิตของเธอที่ผ่านมามันพลิกผันเร็วมาก
เวลามีอะไรมากระทบมันก็มีน้ำตากันได้
เธอไม่ได้จะมาร้องไห้สร้างภาพอะไรเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวอะ
ฝ่าฟันต้องเจอกับอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม
สร้างเนื้อสร้างตัวจนสามารถมีค่ายเพลงได้กับน้องสาวนี่
ไม่ธรรมดาเลยนะก็เป็นกำลังใจกันให้ด้วย
อะไรที่มันเป็นผิดพลาดไปแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนกันไป
ใช่ค่ะแต่เจนี่ลินนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ดีอย่างที่พลอยบอกนะ
เพราะว่าขยันทำมาหากินแต่ว่าอะไรที่น้องทำผิดพลาดไปก็รับฟังแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะจ๊ะ
แฟนคลับก็ยังรักน้องเหมือนเดิมนะคะ